คุณผู้ชมคะพาขึ้นเหนือไปดูที่เชียงใหม่ค่ะ
มันมีนาทีระทึกเกิดขึ้นบนเครื่องบินที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เมื่อผู้โดยสารชาวต่างชาติคนหนึ่งเกิดหมดสติค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือแล้วก็นำเครื่องบินลงจอดแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้โดยสารชาวต่างชาติหมดสติอยู่บนเครื่องบิน
ซึ่งภายหลังจากที่ได้รับแจ้งก็มีการประสานกับแพทย์ฉุกเฉินนะคะ
พอนำเครื่องบินลงเสร็จเนี่ยค่ะคือภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมแพทย์พยายามช่วยเหลือชีวิตชายชาวอเมริกันวัย หกสิบสาม ปี
เพราะว่าช่วงนั้นคือหัวใจเขาหยุดเต้นชีพจรก็ไม่มี ครับ
ก็ต้องมีการเร่งช่วยเหลือแบบนี้ค่ะก็ต้องมีการใช้เครื่องกระตุกนะคะ
เป็นการกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยกลับมา
มีชีพจรอีกครั้งแล้วก็มีหัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งอะนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงใหม่ทีนี้ในส่วนของอาการของเขาอะค่ะ
หลายคนก็งงว่าเอ๊ะชาวต่างชาติคนนี้ขึ้นเครื่องแล้วเกิดอะไรขึ้น
คือเขามีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันอันตรายมากพี่ก๊อฟ
แล้วอยู่บนเครื่องอยู่บนฟ้าปรากฏว่าเป็นภาวะที่อันตรายอย่างยิ่งอะนะคะ
จนกระทั่งเขาก็ต้องมีการเร่งช่วยเหลือหากไม่ได้รับการช่วยเหลือแบบเร่งด่วนแบบนี้
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่สุดท้ายก็อะปลอดภัยอะนะคะ ครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ โอ้โหผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยก็ตกอกตกใจเนาะนะฮะ